มาดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายมีสักประมาณเจ็ดคนค่ะ
บุกเข้าไปในบ้านพักแล้วก็ไปทำร้ายสองพี่น้อง
จนกระทั่งเขาเสียชีวิตทั้งคู่เนี่ยนะคะ
ตอนนี้มีคนร้ายคือจับกลุ่มได้แล้วหนึ่งคนนะ
แล้วก็ยอมรับสารภาพสาเหตุมาจากอะไรทราบไหมคะ
บอกว่าคิดว่าผู้ตายทั้งสองคนขโมยโทรศัพท์มือถือ
ก็เลยกะจะไปทวงคืนที่บ้านแล้วพอไปเนี่ยคือก่อนไปเนี่ยถึงดื่มน้ำเมาอยู่ไง
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเขาจนกระทั่งเขาเสียชีวิต
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกภูวิทย์สิริพาณิชย์ผู้กำกับการสพพลพิสัย
เรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุ
ทำร้ายร่างกายสองพี่น้องก็คือนายองค์อาจศิลาคมอายุสี่สิบสามปี
แล้วก็นายอำนาจศิลาคมอายุสี่สิบสองปี
ทำร้ายจนกระทั่งสองท่านเสียชีวิต
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านพักที่หมู่บ้านถิ่นดุงตำบลวัดหลวงอำเภอ
พิสัยจังหวัดน้องคายล่าสุดในวันนี้
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วหนึ่งคน
นั่นก็คือนายเสรีชาญสมรอายุสามสิบห้าปี
จากการสอบปากคำนายเสรีเนี่ยยอมรับสารภาพบอกว่า
มีผู้ร่วมก่อเหตุไม่ต่ำกว่าเจ็ดคนเข้าใจผิดคิดว่า
ทั้งคู่เนี่ยสองพี่น้องที่ถูกฆ่าตายเนี่ยนะขโมยขโมยโทรศัพท์มือถือของคนในกลุ่มของเขา
ก็เลยพยายามที่จะไปทวงถามหลายครั้ง
จนกระทั่งคืนวันเกิดเหตุได้ดื่มสุราจนเมา
แล้วก็ยกพวกไปทวงถามโทรศัพท์มือถือถึงที่บ้านอีกครั้ง

จึงร่วมกันรุมทำร้ายร่างกายสองพี่น้องจนเสียชีวิต
ซึ่งพนักงานสอบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็เร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่เหลือมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ ณเวลานี้ ทราบผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด มีไม่ต่ำกว่าเจ็ดคนแล้วนะครับทีนี้ วันนี้ก็ทยอยออกหมายจับนะครับอันไหนที่หลักฐานครบแล้วก็ทยอยออกหมายจับนะครับก็ ไม่น่ายากครับคดีนี้ มูลเหตุเบื้องต้นนี่พอจะทราบไหม มูลเหตุมาจากเรื่องเดียวคือ คือผู้ผู้ต้องหาผู้กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย
สงสัยว่าผู้ตายเนี่ยขโมยโทรศัพท์มานะครับ
ก็จะไปเอาโทรศัพท์คืน ช่วงจะไปการการไปทวงโทรศัพท์คืนเนี่ย
เมาสุราด้วยอะไรด้วยมันก็เลยเกิดเหตุที่ว่า
อารมณ์อาจจะรุนแรงนะครับทำร้ายร่างกายจนถึงแก่เสียชีวิตได้นะครับเหตุ
มูลเหตุมีแค่เรื่องเดียวครับเรื่องลักโทรศัพท์
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายเสรี
คือข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็นำตัวนายเสรีไปตรวจปัสสาวะปรากฏว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะ
ก็เลยแจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือเรื่องของยาเสพติดไปอีกหนึ่งข้อหาด้วยค่ะ